ต่อกันที่คู่จริงในวงการบันเทิงและวงการข่าวบ้านเรา
ถ้าพูดถึงโตศักดิ์สิทธิ์ก็ต้องมาคู่กับน้องไบร์ทพิชยธรรมนะคะ

ไม่รู้จะพูดว่าหวานขนาดไหนคุณ
คุณเห็นไหมโพสต์ล่าสุดที่มีการร้องเพลง
เรียบบอกเลยซิงเกิ้ลใหม่ของพี่โตใช่ไหมใช่แล้วน้องไบท์เองเนี่ยก็ร่วม featuring ด้วยนะ
ซึ่งงานนี้นักร้องหนุ่มก็บอกว่าเป็นคลิปที่
หวานใจมาร้องเพลงช่วยโปรโมทซิงเกิ้ลตามคำเรียกร้อง
ซึ่งหนุ่มโตก็เลยถือโอกาสนี้
เคลียร์ข่าวลือเตรียมสละโสดว่าจริงไม่ใช่เร็วนี้นะคะ
ถ้าวันนั้นมาถึงเนี่ยตัวเขาเองก็พร้อมที่จะประกาศบอกทุกคนอย่างแน่นอนค่ะ
เดี๋ยวถึงเวลาเดี๋ยวบอกครับผมยังไม่มีครับนี่ได้ยินผิดนะครับ

ยังครับผมเดี๋ยวถึงเวลาแล้วเดี๋ยวบอกครับผม
ไม่เคยไม่ตอบนะครับเรื่องนี้เดี๋ยวถึงเวลาเดี๋ยวบอกว่าช่วงนี้มัน
ช่วงนี้กำลังหนักมากครับผมในสายงานทั้งคู่เลยครับผม
เราอายุเท่านี้แล้วครับเราก็มีเราก็มีในหัวบ้างครับผมแต่เดี๋ยวถึงเวลาแล้วบอก

ว่าจริงจังแล้วแหละคนนี้ต้องแต่งแล้วแหละ

อ่า ถามอย่างนี้ก่อนนะเนี่ยแสดงว่าเขาก็ต้องจริงจังสิเพราะว่าเขาคบกันมานานแล้วนะคะคุณผู้ชมแล้วก็มักจะมี
มิ้ง มุ้งมิ้งน่ารักดีคู่นี้เนี่ยน่ารักมากดิฉันก็ติดตามในโซเชียลเหมือนกันนะคะ